สวัสดีครับยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าวันสองวันหลังจากนี้สถานการณ์ฝนทั้งในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงกรุงเทพมหานครเองยังมีโอกาสตกต่อเนื่องแล้วก็ตกสะสมบางจุดบางพื้นที่อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้นะครับปัจจัยหลักๆที่ทำให้เมื่อคืนเนี่ยนะครับมีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยทีเดียวก็คือมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้นนะครับคุณผู้ชมถ้าหากดูภาพภาพนี้จะสังเกตว่าสีเขียวคือความแรงของลมนะครับ
จุดไหนที่มีสีเขียวอยู่แสดงว่าตรงนั้นลมแรงเป็นพิเศษ แรงกว่า สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับจึงทำให้มีการสะสมความชื้นเข้ามาปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็เกิดกลายเป็นฝนเกิดขึ้นซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะแรงแบบนี้ต่อเนื่องไปอีก สองถึงสาม วันนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพยังคงมีอยู่นะครับนี่คือช่วงเย็นๆวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำนะครับจะสังเกตว่าภาคเหนืออีสานยังมีการก่อ
กลุ่มฝนค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับบางจุดบางพื้นที่ตกหนักด้วยส่วนตอนกลางก็มีอยู่บ้างนะครับหลังจากเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับฝนบริเวณตอนกลางก็ลดลงครับแต่ว่าเหนืออีสานยังคงเยอะอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงพรุ่งนี้เช้าครับฝนส่วนใหญ่ก็จะไปออกันอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นใครที่อยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะทำกิจกรรม
ตรวจสอบสภาพอากาศดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับเช่นเดียวกับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันทั้งฝนทั้งคลื่นนะครับใครที่จะออกเดินเรือรวมไปถึงใครที่จะทำกิจกรรมแถวๆบริเวณชายหาดอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าทั้งคลื่นทั้งลมทั้งฝนอาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ